อืม อืมอร่อยเนาะ

อร่อยเลยแต่ไม่ชอบกินชีสไง
โดนช่วยไหมล่ะทางนู้นอะ
ตัวช่วยไหมล่ะ เอ้ยโห ยังยัง

พอ

หนึ่ง

หมดแล้วจ้า

เร็ว

ไปแล้วจ้า ร้านเต่า
ท่าจะไม่ดีแล้วเว้ย
อืมเขาง่ายเลย

เห็นไหม
ลืนเข้าไปเห็นไหมกลืนเข้าไป อืม หนึ่งสองสามสี่

ไปตักอย่างนั้นมันจะทันได้ยังไงเราปะโถ

รู้สึกมาลึก เอ็มอยู่ริมคลองคุณพี่

เฮ้ยไม่แน่มันอาจจะมีแบบร้านแบบ
หรูๆอยู่ในนี้เหรอ หรูๆซ่อนเลย

ร้านต่อไปเราลงน้อยกว่าเขาป่ะ

เป็นทุ่งนาแล้วนะตอนนี้ เฮ้ยมันยังไงวะเนี่ย เอา
ใช่เปล่า มันจะมีร้านอาหารไหมทำไมแถวนี้มันเป็นป่าหมดเลยอะ
เลมอนฟาร์ม เป็นสเต็กเฮาส์

เฮ้ยเกี๊ยว

ทีมคุณพระกุ้งวางเงินไว้ถึง
ร้อย บาท ไปเลย ไปเลย ไปเลย ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน เจ็ดร้อย บาท ไปแล้วไป
ร้านเมลอนที่คุณจะได้ทานอาหารไปพร้อมกับการชมฟาร์มเมลอน
ที่ถือว่าเป็นราชินีแห่งพืชตระกูลแตง
ซึ่งร้านนี้คุณจะได้พบกับเมนูอาหารที่ใช้เมลอนเป็นวัตถุดิบหลัก
นอกจากความอร่อยของรสชาติ
คุณจะได้สัมผัสความสดและหวานฉ่ำของเมลอนในฟาร์มแห่งนี้ด้วย

อันนี้คือยำเมลอนค่ะ ฮะ
ลูกละห้า ร้อย ลูกละห้าร้อยค่ะเป็นเมนูสุขภาพ

ตัวช่วยตัวช่วยไง

ช่วยตัวช่วยตัวช่วยมา

ใช้แล้วไม่ต้อง สนใจแล้วใช้ แล้ว เรารีบกินดีกว่า ไหม
ของคุณก๊อฟนะคะเจ็ดร้อยบาทอันนี้ลูกละห้า

พี่ครับไม่เป็นไรผมมีแล้วลูกครึ่ง

เมนูยำเมลอนที่นำเนื้อจากเมลอนสดๆจากฟาร์ม
นำมายำรวมกับผักสลัดแบบสดๆ
ด้วยน้ำยำรสชาติเด็ดและเผ็ดโดนใจ
ที่คุณจะได้สัมผัสความเปรี้ยวเผ็ดและหวานฉ่ำจากเมลอนสด
เสิร์ฟมาในลูกเมลอนเพิ่มกลิ่นหอมน่ารับประทานยิ่งขึ้น

เชฟเร็วฮะเชฟตัวช่วยฮะเชฟฮะ
หาคำสำนวนสุภาษิตไทย ที่มีคำว่าน้ำอยู่ในนั้นครับ
ให้ได้ทั้งหมด สิบ สำนวนครับ

โอเคน้ำมาปลากินหมดน้ำรถหมดกินปลา

น้ำมาช่วยช่วยช่วยเอาป่ะ น้ำหน้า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

เฮ้ยแต่เราเราเกาะเข้าไปอย่างเงี้ยแหละเราไม่ต้องรีบเราเกาะไปอย่างเงี้ย